คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องที่สาววัยสิบเจ็ดหายไปจมแม่น้ำโขง
แล้วเจ้าหน้าที่ก็พยายามตามหาแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็น
คือเป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ตอนประมาณเกือบเกือบหกโมงนะคะตีห้ากว่าเนี่ยแหละ
คือตำรวจสพเมืองมุกดาหารเขาได้รับแจ้งค่ะว่ามีคนเนี่ยไปพบศพ
ซึ่งศพจมอยู่ที่แม่น้ำโขงอยู่ใกล้กับวัดศรีมงคลเหนือ
ใช่ ใช่ค่ะก็คาดว่านะน่าจะเป็นศพนางสาวนันทา สุดท้ายโผล่เป็นศพนะฮะ
ศรีแสนอายุสิบเจ็ดปีที่พัดตกแม่น้ำโขงแล้วก็จมน้ำหายไป
เจ้าหน้าที่ก็กำลังค้นหาค้นหาตัวนางสาว นันทนาอยู่

ก็เจอ ไปตรวจสอบเนี่ยเจอเป็นศพของผู้หญิงสวมเสื้อแขนสั้นสีขาว
กางเกงวอร์มสีดำนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงตลิ่งแม่น้ำโขง
พอตรวจสอบเนี่ยนะคะก็เป็นศพของผู้เสียชีวิตวัยสิบเจ็ดปีคนนี้
ตรงกับที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังค้นหาเลย
แล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ตัวสาววัยสิบเจ็ดคนนี้ได้มาเที่ยวพร้อมกับญาติญาติประมาณสิบคน
ก่อนกลับบ้านเนี่ยก็มาจอดรถแล้วก็แวะพักที่หาดมโนรม

ระหว่างนั้นเนี่ย ทางสาววัยสิบเจ็ดเนี่ยนะคะก็ชวนน้องอีกสามคนไปเล่นน้ำแล้วปรากฏว่าสาววัยสิบเจ็ดก็จมน้ำหายไปหลังจากที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ช่วยกันค้นหาร่างใต้น้ำ
ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำตลอดระยะเวลา สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ
จนมาเจอศพที่ลอยขึ้นมาเองห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณยี่สิบกิโลเมตร
ดังนั้นญาติก็จะนำศพไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปหลังจากนี้นะคะ